มาดูอีกเหตุหนึ่งเตือนเป็นอุทาหรณ์เตือนภายในโรงเรียนไว้เลยนะครับ
ประตูเหล็กเนี่ยล้มอีกแล้วคุณ
และไม่ใช่ล้มเปล่านะเพราะล้มมาทับเด็ก
คุณผู้ชมเด็กน้อยชั้นปสองนี่ได้รับบาดเจ็บเลยอะ
คุณประตูเหล็กน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่เคยมีใครไปชั่งน้ำหนักมันหรอก
แต่มันหนักมากล้มมาทับเด็กแบบทับเด็กแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะครับ
ประตูเหล็กของโรงยิมมันล้ม
ล้มและทับขาเด็กนักเรียนชายชั้นปสองได้รับบาดเจ็บ
ครูเข้ามาช่วยยกประตูเหล็กออก

กู้ภัยมาถึงพบว่าเด็กน้อยเนี่ยขาหักผิดรูปนะฮะ
แต่เด็กยังมีสติถามตอบรู้เรื่องแต่เด็กตกใจคุณ

หลายฝ่ายโดยเฉพาะทางโรงเรียนสันนิษฐานว่า
ช่วงเกิดเหตุนะลมมันน่าจะแรง
แล้วประตูมันเก่าผูกร่อนแล้วอาจจะต้านทานแรงลมไม่ไหว

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปดูจุดเกิดเหตุ

พบว่าประตูด้านหน้าของโรงเรียนปิดเอาไว้
แล้วก็ทราบว่าประตูโรงยิมที่เมื่อกี้เห็นภาพข่าวไปแล้ว
ว่าล้มทับขาเด็กได้มีการซ่อมแซมไปแล้วนะครับ
และทีนี้จะมีการขอพบผู้มนวยการโรงเรียน

เพื่อสอบถามข้อที่จริงและแนวทางในการแก้ไข
แล้วก็รับผิดชอบเยียวยาแก่เด็กนักเรียนด้วยนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่โรงเรียนบอกว่าพอสั่งไว้ครับผม
ไม่ให้ใครเปิดเผยข้อมูลให้ผู้สิทธิ์ข่าวเลยครับ
ประตูผมผมก็ต้องปิดเอาไว้ล่ะครับ
ส่วนข้อมูลเบื้องต้นอาการบาดเจ็บของเด็กนักเรียน

ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางบ่ออยู่นะครับ
คุณต้องเตือนภัยกันแหละเรื่องนี้นะ
โดยเฉพาะทั้งประตูเหล็กที่บ้านและประตูเหล็กที่โรงเรีย
โรงเรียนนี้อันตรายมากเพราะว่าจะมีเด็กเยอะ
บางทีเด็กมาเกาะประตูอย่างนี้คุณอันตรายมากนะฮะ
ใช่ค่ะต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ